ข้าขอใช้เลือดข้า เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
ว่าข้าจะรักเจ้าหญิงเดียว เรียมเอ้ย
แหมคุณผู้ชมครับ เวลาผมอยู่ใกล้คลองแสนแสบทีไร
ผมจะนึกว่าตัวเองเป็นไอ้ขวัญแห่งทุ่งบางกะปิทุกครั้งเลยครับ
พักแผลเก่าก่อนดีกว่ามาทักทายทุกคนดีกว่าครับผม

ผมจะรับหน้าที่พาทุกคนออกเดินทางท่องเที่ยว ริมคลองแสนแสบแบบตัชตัชชมงานอาร์ตหลากสไตล์ใจกลางกรุงครับ
และแน่นอนว่าผมก็ยังมีเรื่องราวดีๆ จากกรุงเทพมหานคร มาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยครับ

วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนทดลองใช้เรือไฟฟ้าในคลองแสนแสบ
ส่วนต่อขยาย ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้บริการแล้วครับ ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร
เริ่มต้นที่นี่เลยครับท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรี ไปจนถึงท่าเรือวัดศรีบุญเรืองครับ เอาละครับตอนนี้เรือรอเราอยู่แล้วไปลงเรือกันเลย
กที่ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากขณะนั่งเรือไฟฟ้าลำนี้นะครับ
นั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ครับที่เบามาก
รวมไปถึงคลื่นในคลองครับก็น้อยมากเช่นเดียวกัน
และที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือเรือลำนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
สำหรับใครครับที่อยากจะต่อเรือเข้าไปสู่กรุงเทพชั้นในก็ง่ายนิดเดียวครับ
แค่ไปต่อเรือที่ท่าวัดศรีบุญเรือง
แล้วก็เข้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่ท่านต้องการจะไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ
ระหว่างการเดินทางจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้น้ำในคลองแสนแสบใสสะอาดมากขึ้นครับ
ภูมิทัศน์ริมคลองทั้งสองฝั่งก็มีความสวยงามและปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับ
เมื่อสักครู่นี้เราลงที่ท่าเรือของสะพานหัวช้างครับ
เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะพบกับที่นี่ครับสวนสาธารณะเฉลิมล่าเขตราชเทวี
เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เป็นศูนย์รวมของงานศิลปะแนวกราฟฟิตี้
จากศิลปินอิสระทั่วประเทศเลยครับ
ที่มาสร้างสรรค์ผลงานบนผนังของตึกเก่า

ผมขอมาเดินเล่นเลียบริมคลองแสนแสบ
บริเวณนี้บนกำแพงทั้งสองฝั่งคลอง
มีภาพสตรีทอาร์ตให้เดินเล่นดูกันเพลินๆ

แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งครับ
เดินล้อคลองแสนแสบมาเรื่อยๆ เพื่อจะมาที่นี่แหละครับ
ชุมชนบ้านครัว ชุมชนชาวไทยมุสลิม
ที่โด่งดังเรื่องผ้าไหมทอมือภายใต้แบรนด์ผ้าไหมบ้านครัวครับ
ที่สำคัญครับ เป็นสินค้าขายดีของบางกอกแบรนด์อีกด้วย

คุณลุงนิพนธ์ครับ และอย่างในชุมชนบ้านครัวแห่งนี้
มีกี่หลังคาเรือนครับที่ยังทำผ้าไหมทอมืออยู่

ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อผ้าไหมของคุณนิพนธ์
ของบ้านครัวแห่งนี้สามารถซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
เราจะใช้หน้าร้านที่นี่เลยเพราะว่าคนที่เขาจะมาที่เนี่ย

นั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าบอกอยากจะมาซื้อผ้าที่นี่อะไรที่นี่
เข้ามาได้นะฮะแล้วนักศึกษาจะมามาเรียนรู้อะไร
เพื่อจะทำวิทยานิพนธ์ที่เนี่ยเราเราสามารถที่จะช่วยเหลือทุกอย่างหมด
เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นสมบัติของชาติ ครับ
นอกจากที่นี่แล้วผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์และสินค้าดีๆของชุมชน
ครับยังมีอยู่ในทุกเขตของกรุงเทพมหานคร
อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าบางกอกแบรนด์เพื่อช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน
กับคลองสายสำคัญอีกสายหนึ่งของกรุงเทพมหานคร

ก็ได้เปิดให้บริการเรือไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
กับที่นี่คลองพดุงกรุงเกษมครับ

ก็เป็นทั้งเส้นทางสัญจร แหล่งท่องเที่ยว

ที่เชื่อมคน เชื่อมย่าน และเชื่อมคลองเข้าหากัน

ได้เข้ามาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองให้สวยงาม
ร่มรื่น เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว

หรือจะมาถ่ายภาพชิลๆแบบผมก็ได้ครับ

จะเกิดกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ
เช่นเดียวกับหลายๆคลองในกรุงเทพมหานคร
ที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วครับ
เพื่อพลิกฟื้นคลองให้อยู่คู่กับคนเมือง
รวมไปถึงพัฒนาและสานต่อคุณภาพชีวิตที่ดี
และความสุขของชาวกรุงเทพนั่นเองครับ
สำหรับใครครับอยากติดตามข่าวสารดีๆของกรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงที่เที่ยวใหม่ๆ สามารถติดตามผ่านช่องทางออนไลน์เหล่านี้ได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ